คือโชเฟอร์แท็กซี่เขามาร้องทางเพจสายไหมต้องรอด
เขาบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาเจออยากให้ตรวจสอบ
ว่าใช่ตำรวจจริงหรือเปล่า
คือเหมือนกับจะไปมีเรื่องกับรถกระบะคันหนึ่ง
ทีนี้ผู้ชายหัวเกลียนลงมาจากรถนะ
มีปืนด้วยแล้วกลิ่นเหล้านี่คลุ้งเลย
เจอเสื้อกั๊กมองไปเห็นเสื้อกั๊กที่อยู่ในรถน่ะ
เขียนว่าฝ่ายสืบสืบ

แล้วมองไปในรถเห็นขวดเหล้าอยู่ด้วย
เอางี้เดี๋ยวดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ

ให้คุณผู้ชมเห็นไอ้วงแดงที่ถืออยู่นั่นน่ะ

แล้วลักษณะท่าทางเอาชายหัวเกลียน

แล้วถ้าเกิดใช่ทำไมถึงทำแบบนี้

เออเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

อ้างตัวว่าเป็นตำรวจสนโคครามพี่
ชักปืนมายิงขู่ใส่นัดหนึ่ง
นี่พี่เชื่อไหมทุกวันนี้ผมต้องใช้แท็กซี่ทำมาหากินใช่ป่ะ

กลัวไงกลัวว่าเจอผู้ชายหัวเกลียนคนนี้เขาจะกลับมาทำร้ายอีกหรือเปล่า
ทีนี้ก็เลยถามไงไหนพี่พี่ค่อยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยซิ

คือเขาก็เล่าให้ฟังค่ะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
วันนั้นเนี่ยช่วงประมาณห้าโมงเย็น
ผมขับแท็กซี่มาตรงเรียบด่วน รามอินทาตรงนี้ค่ะ ครับ
แล้วมีกระบะคันหนึ่งพยายามจะเบียดรถที่พี่โชเฟอร์เข้ามาทางตรง
ตอนนั้นพี่เขาก็ตกใจนะเบี่ยงรถหนี
แต่กระบะเนี่ยขับตามแล้วก็เปิดกระจกมาเหมือนกับจะคุยจะเคลียร์
แต่คนที่อยู่ในรถกระบะเนี่ยนะเขาเปิดกระจกแล้วชี้ให้จอดข้างทาง
ซึ่งตอนนั้นตัวพี่โชเฟอร์เขาไม่อยากมีเรื่องก็ ขับต่อไม่จอดแล้วค่ะ อืม
แต่กระบะคันนี้เนี่ยขับตามจะให้จอดจะให้จอด
ตัดสินใจว่าจะจอดในใจคิดแล้วเฮ้ยกูจะมีเรื่องไหมวะ
หลังจากนั้นค่ะคือผู้ชายคนนี้เขาลงจากรถ
แล้ว เขาก็มีการถืออาวุธปืนออกมา เออมีการแจกของลับด้วยอะ ครับ
ซึ่งตอนนั้นเห็นว่าเฮ้ยฝั่งนั้นมีปืนนี่ว่า
ในรถมองไปเอ้ามีเสื้อกั๊กตำรวจเขียนว่าสืบสวนโคครามด้วย
เฮ้ยนี่เรากำลังจะมีเรื่องกับตำรวจเหรอวะ
เขาคิดในใจ แล้วมองไปในรถเห็นมีขวดเหล้าวางอยู่ที่เบาะด้วยครับ
กลิ่นเหล้าฟุ้งมาอีกพี่เขาไม่อยากแลก
ก็เลยยอมถอยค่ะขึ้นรถแล้วก็ไปเลยเพราะไม่อยากมีเรื่อง
ทีนี้พอขึ้นรถออกไปเนี่ยโดนยิงปืนไล่หลังมานัดหนึ่งด้วย
โชเฟอร์ไม่หันมามองเลยนะแล้วก็พยายามหนีไปเลยค่ะ
พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยตัวพี่เขาแล้วก็เพื่อนร่วมอาชีพ
ก็เลยมารวมตัวกันเกือบสามสิบคัน นี่ไงจอดเรียงรายกันในปั๊มเนี่ย
ใช่ค่ะคือตั้งใจว่าจะไปไหนรู้ไหมดอมคะไปแจ้งความที่สอนอโคคราม
จะให้ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยแล้วคลิปเนี่ยมันเห็นหน้า
เพราะฉะนั้นตำรวจที่สนโคครามก็จะบอกได้แหละ
ว่านี่ใช่ตำรวจในสังกัดหรือเปล่าเป็นตำรวจจริงไหมคงตรวจสอบได้ไม่ยาก
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่หรือยังไงตำรวจอยากจะชี้แจงอะไรไหมเอาติดต่อมาได้
แล้วเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงนะทางเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
ก็เลยมีการประสานและ เตรียมจะพาเข้าแจ้งความเรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าเรื่องนี้มันจะยังไง
แล้วตำรวจสรุปคืออยู่ในการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
แล้วเมาหรือเปล่านี่มาถึงที่โรงพักแล้วอะค่ะ